คุณผู้ชมครับหัวใจคนไทยรัฐทุกคนเป็นห่วงผู้ประสบภัย
ครับนะฮะผู้ประสบอุทธกภัย
ไทยรัฐกรุ๊ปจึงจัดโครงการทานใจไทยรัฐครับ
ผู้บริหารจะไปนะผู้ประกาศข่าวจะไปนะครับ
พนักงานในเครือเมื่อวันศุกร์แพ็กถุงยางชีพกัน
แพ็กถุงยางชีพจะลงพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม
เราจะไปกันพรุ่งนี้ที่พระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับ
เราจะไปฮะอ่านข่าวเสร็จเราจะออกไปทันทีเลย
นะครับจากสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำท่วมสูงในหลายจังหวัด
ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายครัวเรือน
บางพื้นที่น้ำท่วมสูงเกือบมิดหลังคาทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
เรารู้และเราเห็นใจครับ ไทยรัฐกรุ๊ปจึงจัดโครงการ
ทานใจไทยรัฐครับผู้บริหารนำโดยคุณวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจบริษัทเทรนด์วีจีทรีจำกัด
และบริษัททริปเปิ้ลวีบอสคลาสจำกัด
คุณจิตสุภาวัชลพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์
คุณธนวลัย วัชรพล เจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการออนไลน์
ผู้ประกาศข่าว นะครับพนักงานในเครือพี่ๆทุกคนทุกส่วนงาน
จะไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยที่พระนครศรีอยุธยาจะไปมอบความช่วยเหลือ
แล้วก็ไปรับฟังความเดือดร้อนจากปากของท่าน
พรุ่งนี้ครับสิบเอ็ดตุลาคมฮะ

การแพ็กถุงนี่เป็นยังไงบ้างบรรยากาศน้ำแข็งวันนั้นนี่ฮะ
ผู้บริหารผู้ประกาศพนักงานในเครือเนี่ยนะ
เอาสิ่งของจำเป็นต่างใส่ลงในถุงนี้
มันเป็นถุงที่สกรีนโลโก้ไทยรัฐทีวี
แล้วก็เขียนว่าทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วมแบบนี้นะคะ
แล้วนอกจากนั้นก็มีนักร้องชื่อดัง
อย่างพี่ฝนธน สุนทร นี่มาร่วมแพ็คของด้วย อ่านี่ พี่ฝน
แล้วทางคุณวัชระวัชรพลก็เปิดเผยนะคะ

เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากอุทธกภัยครั้งนี้
ประชาชนคนไทยจำนวนนึงที่ได้รับผลกระทบ
เราก็เลยอยากมีส่วนร่วม อยากจะเป็นกำลังใจ อยากจะเป็นอีกแรงใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องทุกๆคนผ่านโครงการนี้ค่ะ ทานใจไทยรัฐค่ะ ทางไทยรัฐกรุ๊ปนะครับก็เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นจาก
ภัยครั้งนี้ที่เอ่อประชาชนคนไทยส่วนจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบนะครับ ทางเราก็อยากจะมีส่วนร่วมเอ่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องทุกๆ คนครับ
ผ่านทางโครงการทานใจไทยรัฐในครั้งนี้ครับ

ทุกคนก็มาด้วยความเต็มใจครับมาช่วยกัน

รีอยุธยาต่อไปครับ
เราก็ขอความร่วมมือเนาะแล้วก็เกณฑ์กำลังคนมา
ซึ่งทุกคนก็มาด้วยความเต็มใจที่จะช่วยกันในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวพอแพ็คเสร็จก็จะนำไปมอบให้กับพี่น้อง
ที่จังหวัดอยุธยาที่อำเภอบางบานค่ะ
ขณะที่คุณธนวลัยวัชรพลครับฝากถึงผู้ประสบภัยว่า
ขอส่งกำลังใจกับพี่น้องทุกคนที่กำลังประสบความยากลำบาก
ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยกันครับ
ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนที่ประสบความยากลำบากอันนี้นะคะ

ส่งกำลังใจให้ด้วยจากไทยรัฐกรุ๊ปทุกๆคนเลยค่ะ
ส่วนคนนี้ ฝนธนสุนทรทันทีที่รู้ข่าว
ทันทีที่รู้ข่าวว่าเราจะแพ็กถุงกัน
เดินไปเดินมาเอ๊ะทำไมผู้ประกาศคนนี้สวยสวย
พี่ฝนมา เดินนำหน้าพี่ขวัญนัดมาเลย
พี่ฝนขอไปแพ็กถุงด้วยนี่ฮะน่ารักจริงฮะ
ช่วยกันแพ็กถุงนะครับคือพี่ฝนบอกว่าเป็นห่วงนะฮะ
แล้วก็ที่มาแพ็กถุงมีความสุขมากที่จะได้ช่วยเหลือคนไทย
นี่คือทานน้ำใจของคนไทยฟังเสียงพี่ฝนหน่อยครับ
การทานใจไทยรัฐนะคะ ซึ่งนำถุงยางชีพเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ซึ่งทุกคนมาด้วยหัวใจแล้วก็มาอย่างมีความสุข ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้อดทนนิดนึงนะคะ พวกเรากำลังไปช่วยแล้วค่ะ ไทยรัฐกรุ๊ปจะ
ถุงยางชีพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันพรุ่งนี้ฮะ
แล้วสามารถติดตามบรรยากาศการลงพื้นที่ของพวกเราได้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และไทยรัฐออนไลน์ครับ
พรุ่งนี้อ่านข่าวเสร็จไปเลยครับ ไม่รอแล้วความช่วยเหลือต้องไปถึงแล้วฮะ ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะพี่น้องชาวอยุธยาไปพร้อมความห่วงใย
ไปพร้อมจากน้ำใจทั้งไทยรัฐแล้วก็มีผู้ที่สนับสนุนเนี่ยร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วย
ท่านไหนออกจากบ้านไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแลกล่อนล่องเรือไปเลยนะล่องเรือเอาไปแจกทีละบ้านทีละบ้านเลยนะฮะ ค่ะอะเดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศกันได้